ส่วนเหตุการณ์ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ มีแม่กับลูกวัยแค่สองขวบ
ขี่รถจักรยานยนต์แล้วคือให้คุณพ่อนั่งซ้อนท้าย
เนื่องจากคุณพ่อมีอาการเจ็บหน้าอกก็จะพาไปโรงพยาบาล
แต่ปรากฏว่าระหว่างทางคุณพ่อหมดสติและพลัดตกรถจนเสียชีวิตเลยค่ะ
เนี่ยค่ะเห็นแล้วก็เศร้าสลดเลยนะคะลูกสาววัยสองขวบและภรรยาเนี่ย
ร้องไห้กันทั้งคู่เลยนะคะขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาตรวจสอบร่าง
นายสุรพงศ์กุบกลางอายุ สี่สิบหก ปี เป็นชาวตำบลสามประทาย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
สภาพก็คือนอนหงายบนพื้นค่ะ
ริมถนนเพชรเกษมฝั่งขาเข้ากรุงเทพใกล้กับจุดกลับรถบ้านดอนกลางนะคะ
ใกล้ๆกันพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีแดงดำทะเบียนหนึ่งกไก่ต่อเต่าสามหกสี่สี่จอดอยู่ค่ะ
ซึ่งนางสาววันนิพาเหลาดีอายุสามสิบเอ็ดปีภรรยาผู้ตายบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะนายสุรพงศ์มีอาการจุกแน่นหน้าอก
เธอก็เลยพาขึ้นซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์เนี่ยจะพาไปหาหมอที่โรงพยาบาล
แล้วก็ต้องนำลูกสาวนั่งมาด้วย อันนี้เป็นลูกสาวคนโตนะคะสองขวบ
ส่วนลูกอีกคนอายุหกเดือนก็ต้องฝากแม่เลี้ยงไว้ก่อน
เมื่อถึงที่เกิดเหตุขณะกำลังจะเลี้ยวรถขึ้นถนนอยู่แล้วค่ะ
ปรากฏว่าร่างของสามีเอ็นตกลงมานอนนิ่งกับพื้นถนนเลยค่ะ
เธอเห็นนอนนิ่งไปก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือ
แล้วกู้ภัยก็แจ้งว่าไม่มีชีพจรแล้วนะคะ
ชนะสูตรที่โรงพยาบาลกุยบุรีค่ะ
เพื่อจะตรวจว่ามีเชื้อโควิดหรือไม่ก่อนนะคะ
สรุปหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ